มาดูบ้างดีกว่าว่าหมาตัวนี้ถ้ามีอะไรมากระทบหูมันแล้ว

ทับหูแล้ว หูขาดไปแล้วมั้ง
เฮ้ยดูสิเอาดูใหม่ดูใหม่ปิดประตูทับหูหมานะคะ
เฮ้ยจริงดิ เนี่ย เฮ้ย คือหนึ่ง น้องหมายังนอนสงบนิ่งเหมือนเดิม เหรอ
สองหูหมาก็ยังอยู่เหมือนเดิม หรือว่า
หูมันชาไปแล้ว ไร้ความรู้สึก โอ้โห

แต่จริงแล้วค่ะมันมีช่องช่องประตูกับพื้นห่างอยู่
เพราะฉะนั้นเลื่อนทับไปมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
แต่มันก็แม่เกิดเป็นหมาแล้วนอนหลับขนาดนี้แล้วใครจะเฝ้าบ้าน
นั่นดิ เออถ้าจะหลับขนาดนี้ไปนอนดีๆป่ะ
ไปนอนในบ้านเลยไป เออไปนอนที่นอนเลยป่ะแหม เข้าไปนอนในบ้านเลยไป
เข้าไปเดี๋ยวล็อกประตูแล้ว เอ็นดู